ตอนนี้หลายพื้นที่คงได้เจอกับลมเจอกับฝนที่ทำให้สภาพอากาศในบริเวณตอนกลางประเทศไทย
ก่อนหน้านี้เจออากาศร้อนอบอ้าวคงได้ระบายออกไปได้บ้างนะครับ
แล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปหลังจากที่มีฝนเข้ามาปกคลุมแล้ว
สิ่งที่ตามมาก็คือความเย็นนั่นเอง
พายุสองลูกนี้ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่น่าจับตามองนะครับ
มีการประเมินกันว่าการที่เกิดพายุลูกสองลูกนี้ขึ้นพร้อมกัน
จะถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศจากนี้เป็นต้นไป
บริเวณเมืองไทยของเราอาจจะได้เจออากาศเย็นยาวนานต่อเนื่องด้วยนะครับ

แน่นอนครับพายุลูกที่อยู่ฝั่งอินเดียขึ้นฝั่งไปแล้วนะครับ
พายุลูกที่เราน่าจับตามองก็คือพายุลูกนี้นะครับ
เข้าสู่กัมพูชานะครับแล้วสลายตัวบริเวณดังกล่าว
ดังนั้นจึงทำให้ฝนที่ถูกสะสมมาก็จะมากระจายตัวในเมืองไทยของเรานะครับ
ช่วงแรกช่วงรอยกระทงจุดที่จะได้รับผลกระทบเยอะหน่อย
ก็คือบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างนะครับภาคตะวันออก
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งที่ติดกับลาวซะส่วนใหญ่
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับกระแสลมก็จะพัดเอาลมหนาวมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
อีสานก็จะเริ่มเจอความหนาวเย็นแล้วก็ไปอยู่ทางแถบฝั่งตะวันตกซะส่วนใหญ่
ที่จะเจอฝนดังนั้นในช่วงกลางสัปดาห์ฝนจะไปอยู่บริเวณพื้นที่
ทางฝั่งตะวันตกฝั่งที่ติดกับพม่านะครับแล้วก็ภาคเหนืออีกรอบหนึ่ง
ก่อนที่ฝนจะไป อากาศในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือในช่วงวันจันทร์วันอังคาร
อาจจะร้อนขึ้นนิดหน่อยนะครับแต่ว่าพอฝนเข้าไปแล้วอากาศก็จะกลับมาเย็นอีกครั้งหนึ่ง
นี่คือสิ่งที่ต้องระวังกันสำหรับใครที่จะวางแผนไปลอยกระทงนะครับ
ทำกิจกรรมต่างโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานมีโอกาสที่จะเจอของฝนฟ้าขนอง
ฟ้าร้องฟ้าผ่าที่สำคัญอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมขังในหลายจุดด้วย
ดังนั้นใครที่จะเดินทางวางแผนการใช้ชีวิตดีด้วยนะครับ
นี่คือเรื่องราวที่มาเตือนกันในช่วงวันรอยกระทงแบบนี้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ